นี่คุณผู้ชมเชื่อไหมช่วงพักเบรกเนี่ยสองคนนี้เขาเต้นไม่หยุดเลยนะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ หยุดแล้วหยุดแล้ว เหนื่อย หยุดแล้วคุณผู้ชมบอกอยากให้เต้นเยอะๆ เหนื่อยไหมล่ะ
นี่เราเพิ่มเวลาเป็นชั่วโมงครึ่งแล้ว เพื่อจะเต้น

เพราะฉะนั้นกลับมาในช่วงนี้อย่าให้ต้องเสียเวลามากนักเลย
เราจะพาไปดูความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อของชาวบ้านเขานะคะ
คนที่มีความเชื่อในหลวงปู่หลิวเนี่ยเขาบอกว่างวดที่ผ่านมา สิบเจ็ด มกราคมนี้
หลวงปู่หลิวมาให้โชคให้ลาบถูกรางวัลกันไปแบบทั้งหมู่บ้าน
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะคุณเรื่องแบบนี้ไวให้ไวเลยอย่ารอช้า
ไปดูกันไปค่ะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดสี่แยกเจริญพร
ตอนนี้นี่โด่งดังมากวัดแห่งนี้นะคะอยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่ม
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับล่าสุดเลยชาวบ้านเขาพากันนำของมาถวาย
มังกรลำไยสับปะรดรวมแล้วเนี่ยครึ่งตันได้
ชาวบ้านเขานำมาของมาถวายแบบนี้เพราะเขาบอกว่าถูกรางวัล
หลังจากที่มาสักการะหลวงปู่หลิวแล้วไม่ได้ถูกแค่คนเดียว
ถูกกันทั้งหมู่บ้านเลยอะหลังจากที่ฝันถึงหลวงปู่ลิ้ว
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงของหนึ่งในผู้โชคดี
ที่ได้รับโชคจากหลวงปู่หลิวกันค่ะ
แล้วก็ ตกใจก็ยกมือไหว้ อธิษฐานจิต ขอเลข ได้โชคครับ ก็ได้ หกห้า แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่

หนึ่งในผู้โชคดีคุณแอร์ที่ได้รับโชคในงวดที่ผ่านมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าคือตัวเองมีความศรัทธาในหลวงปู่หลิวอยู่แล้ว
ก่อนวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลห้าวัน
คุณแอร์พาครอบครัวเนี่ยมาไหว้หลวงปู่หลิวก็คือไหว้เฉยเสริมสิริมงคลกันไป
ปรากฏว่ากลับไปก่อนที่จะออกรางวัลหนึ่งวันนะคุณนะ
เขาบอกว่าฝันเห็นหลวงปู่หลิว
หลวงปู่หลิวบอกว่าให้มาที่วัดอีกครั้งหนึ่งแล้วจะมีโชคมีลาบ
ก็เลยตื่นมาเฮ้ยพาครอบครัวไปด้วยดีกว่า

พอถึงที่วัดก็มาจุดทูปบอกหลวงปู่หลิวนะ
ถ้าเกิดว่ามาแล้วตามคำบอกหลวงปู่ลิ้วขอให้ได้โชคได้ลาบไป
แล้วก็ถ้าเกิดถูกรางวัลจะนำของมาถวายผลไม้ผักต่างนะคะ
จากนั้นขอพรเสร็จก็ขึ้นไปปิดทองที่ปากของเต่า
ของพญาเต่าเรือนแล้วยังไงรู้ไหม
ยังไงเขาบอกว่าเห็นเลยอะเป็นเลขเลยอะ

อยู่บริเวณกระดองเต่า
นั่นมันเลขเลขท้ายสองตัวของงวดล่าสุดเนี่ย ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เลยถ่ายภาพเก็บไว้ก็ตามหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายหกห้านี่แหละ
ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมว่างวดล่าสุดที่ออกสิบเจ็ดมกราคมนี้
เลขท้ายสองตัวออกหกห้าจริง

เขาก็เลยต้องรีบนำของกลับมาถวาย
เรื่องแบบนี้นะคุณผู้ชมนะไม่เชื่ออย่ารบหลู่
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ไหนก็ไหนนะเราพูดถึงเรื่องเพลงวันนี้ก็
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้

ใช่ถูกต้องแล้วก็เลยนำของมาแก้บนเป็นครึ่งตันแบบนี้แหละค่ะ